ปัญหาช้างป่านะคะที่เข้ามาหากินในพื้นที่การเกษตรของประชาชน

เกิดขึ้นบ่อยครั้ง
ที่จังหวัดบึงการช้างป่าเขาออกมาหากินในช่วงเวลากลางคืน
ทำให้ชาวบ้านไม่สามารถออกไปกรีดยางได้เพราะว่ากลัว
อีกหนึ่งจุดเกิดลักษณะคล้ายกันก็คือที่ฉะเชิงเซา
แต่ทีนี้ช้างป่าช้างป่าโขลงหนึ่ง
เขาลงมาหาอาหารในพื้นที่การเกษตรของชาวบ้าน
แต่ขากลับเขาแวะกินน้ำที่สระท้ายไร่
แต่ทีนี้ทะไหลตกลงไปในสระหลายตัว
จนทำให้ชาวบ้านต้องมาออกแรงช่วยกัน
ครับคือเขาขึ้นมาขึ้นมาจากแหล่งน้ำไม่ได้ใช่ไหม

คล้ายกับช้างที่ตกไปที่พิศนุโลกคราวก่อนนะ

เป็นข่าวเศร้าช่วยขึ้นมาได้แต่ก็ตายในที่สุดนะครับ

เป็นช้างป่าตัวใหญ่ห้าตัวและลูกช้างอีกสองตัว
เขาลงไปกินน้ำในสระข้างแปลงนาข้าวหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลคูยายหมี
อำเภอสนามชายเขตจังหวัดฉะเชิงเซาเมื่อวานนี้
แต่ทีนี้พอเขาลงไปแล้วเขาก็ขึ้นจากน้ำไม่ได้นะคะ
เพราะว่าตลิ่งสูงแล้วก็มีลักษณะลื่นด้วย
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัย
เข้าไปตรวจสอบพบว่าที่เกิดเหตุเป็นสระน้ำลึกสี่เมตร
ซึ่งช้างป่าเองก็พยายามตะเกียกตะกายขึ้นจากสระนะคะ
โดยช้างตัวใหญ่วิธีการเขาก็คืออยู่ด้านหลัง
แล้วก็ประคองให้ลูกขึ้นไปด้านบนก่อน
แล้วก็ช่วยให้ลูกไม่จมน้ำ

แต่ว่าช่วงเวลาการช่วยเขาก็ร้องตลอดเวลา

ขุดให้เป็นทางให้มันลาด
ลาดมากขึ้นและลื่นน้อยลง
เพื่อให้เขาขึ้นได้ขึ้นได้ไปตัวหนึ่งแล้วนะ

ซึ่งสุดท้ายช้างเนี่ย
สามารถไปรวมกลุ่มที่อยู่ขอบสระ

และหลังจากนั้นเขาก็ช่วยกันดันตัวเองเนี่ย
ไปจากสระน้ำได้สำเร็จนะคะ ด้านนางอาพรใหม่มงคลนายอำเภอสนามชัยเขตบอกว่า
ช้างโขลงนี้มีประมาณ ยี่สิบ ตัว พากันออกหากินบริเวณนี้เป็นประจำเลย
โดยก่อนจะตกลงไปในสระน้ำพวกมันก็เข้าไปกินข้าวในนาข้าวของชาวบ้าน
ซึ่งอยู่ใกล้ใกล้กับสระนั่นแหละ ขณะที่นายบุญเลิศผิวพันธ์หัวหน้าชุดติดตามช้างป่าในอำเภอท่าตะเกียบ
เล่าให้ฟังบอกว่าคืนเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ร่วมกันลาดตระเวนไปตามถนนในหมู่บ้าน
พบช้างป่า ห้าสิบ ตัวค่ะ ซ่อนอยู่ในป่าปาล์มและกำลังมุ่งหน้าไปทางหมู่บ้านอ่างเตย
ก็เลยร่วมกันผลักดันให้ช้างกลับขึ้นไปบนเขาสามสิบค่ะ นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ฉะเชิงเทราที่บึงกาฬมีลักษณะคล้ายๆกันนะคะสำหรับเหตุการณ์ช้างป่าลงมาหากิน เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวพร้อมด้วยทหารเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้าน
และชาวบ้านในพื้นที่หมู่บ้านนาจารย์อำเภอบุ่งคล้า เข้าไปสำรวจนาข้าวและสวนยางพาราที่ถูกช้างป่ากว่า สี่สิบ ตัว
ลงจากเขาเข้ามากัดกินต้นข้าวและทำลายผลผลิตจนเสียหาย
ชาวบ้านเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าพื้นที่บ้านนาจารย์ปีนี้มีช้างจำนวนมากลงมาหาอาหารในช่วงกลางคืน
ชาวบ้านเองก็หวาดกลัวค่ะไม่กล้าออกไปกรีดยางเพราะว่ากลัวช้างจะเข้ามาทำร้าย
นายทวีปคำแพงเมืองหัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูวัวบอกว่า
ตอนนี้แหล่งอาหารบนภูวัวไม่เพียงพอสำหรับช้างที่เพิ่มจำนวนมากขึ้นทุกๆปี
ช้างป่าจึงต้องลงมาหากินในพื้นที่สวนยางพาราและก็นาข้าวของชาวบ้านในหลายพื้นที่
ขณะเดียวกันกำลังเจ้าหน้าที่ก็มีน้อยค่ะจึงไม่สามารถดูแลพื้นที่ได้อย่างทั่วถึง
แต่ว่าหลังจากนี้จะร่วมบูรณาการก็คือการทำงานร่วมกันกับทุกๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อเฝ้าระวังและผลักดันช้างกลับเข้าป่าต่อไปค่ะ